พูดถึงวอเล็กบอลเนี่ยวันนี้ก็มีการประเดิมสนาม
สโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับของสุพรีมชลบุรี
ฟอร์มกันหน่อยนะครับอาจจะ ไม่ค่อยดีโดยรวม
แต่เราชนะได้แต้มเฉลี่ยแต่ละเซตมันสูสี
ดูแต้มเฉลี่ยไหมคือชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะคะ
แต้ม ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เสียเซตที่สามไป ครับ

แล้วก็การแก้บอลระหว่างความสัมพันธ์ตัวเซตเตอร์แล้วก็ตัวตีนะครับ
เดี๋ยวต้องแก้กันไปทีละป่อเพราะว่าแต่ละตัวไปเล่นทีมชาติมาด้วย
แล้วก็ยังไม่ได้ซ้อมร่วมกันเลยนะครับ
พรุ่งนี้นะคะเวลาสองทุ่มก็จะถ่ายทอดสด
ส่วนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี้ก็จะนำเทปมา
มาถ่ายทอดอีกทีตอนเวลาเที่ยงคืนครึ่ง
เพราะว่าติดการถ่ายทอดสดวันแชมป์เป็นชิป
พูดถึงกันหน่อยนะครับพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับ
คนนี้นักสู้ไทยนะครับจะประกาศศักดา
ถ้าไม่นับการต่อสู้ที่จัดที่ไทย
ถือว่านี่เป็นเวทีที่นักสู้ไทยนั้นขึ้นสู้เยอะที่สุดแล้วนะครับ
เดชดำรงริกะแล้วก็อรัฐพลบุญราชนะครับ
คนนี้จะขึ้นสู้โดยคู่เอก
เป็นการป้องกันแชมป์นะครับสองคู่สุดมันของ
สองนักสู้ที่ไม่เคยแพ้ใครแล้วก็เบนอัสเกนนะครับ
ทุ่มตรงพรุ่งนี้นะครับเน้นย้ำนะครับ